เป็นออนเซ็นอยู่ในโรงแรมที่ชนบุรี
คุณผู้ชมออนเซ็นส่วนที่ต้องไปแช่น้ำร้อน
แล้วก็ห้องน้ำปรากฏว่ามีกล้องวงจรปิดสามร้อยหกสิบองศาติดอยู่
คุณผู้ชมคือใครเคยไปออนเซ็นนะ
บางทีมีแค่ผ้าผืนเล็กหรือบางคนคือขออภัย
แก้ผ้าเลยอะ ใช่จริงมันต้องแบบนั้น
ผ้าผืนเล็กเขาแค่ให้ซับเหงื่อไง
ผู้หญิงคนนี้ไปใช้บริการตอนที่ขึ้นจากบ่อออนเซ็น

แล้วไม่ได้มีอะไรปิดบังร่างกายเธอตอนนั้นเลยค่ะ
แล้วที่ฉันแช่ออนเซ็นอะไรไปฉันเดินทงอะไรแบบนี้

ทีนี้ค่ะไปคุยกับผู้จัดการโรงแรม
จัดการโรงแรมบอกว่าไม่ต้องกังวล
กล้องวงจรปิดมันปิดอยู่จริงคือไม่ได้เปิดใช้งาน
แล้วเขาปลอบใจโดยการให้ชุดน้ำชายามบ่ายให้ปลอบใจ

ว่าไอ้กล้องเนี้ยมันไม่ได้เปิดใช้งานจริงๆ คือเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลผู้หญิงคนนี้เล่าให้ฟังในโซเชียลเนี่ยยาวเลยนะ ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะว่าเธอเข้าออนเซ็นแล้วเจอกล้องวงจรปิดแบบนี้โอ้โหคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะเลย ใช่ค่ะ
ออนเซ็นหรือว่าในห้องน้ำอะไรแบบนี้ไม่ควรมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเลย
ใช่มันเป็นการละเมิดสิทธิ์เกี่ยวกับพวกพรบต่างด้วยนะคะ
พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ก็เหมือนแบบเวลาเราติดกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านเรานะ
แต่ว่าหันไปส่องบ้านคนอื่น ไม่ได้เหมือนกัน ไม่ได้

ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เธออัปเดตล่าสุดนะ
ว่าโรงแรมเอากล้องออกแล้วแล้วก็ปิดส่วนออนเซนปรับปรุงแล้ว
โรงแรมส่งอีเมลมาขอโทษด้วย
บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งดำเนินการคือตัดสายกล้องวงจรปิด

คือไม่สามารถบันทึกภาพได้แน่นอน

ก็นั่นน่ะสิ ภาพเก่าถูกบันทึกไปหรือยัง
เพราะว่าตอนที่เธอโพสต์เธอโพสต์ถึงเจ้าหน้าที่ผู้ชาย

กล้องนี้มันติดแล้วมันไม่ได้บันทึกภาพจริงไหม
ใช่ กลัวไง
แล้วเดี๋ยวบันทึกภาพได้ภาพมันจะหลุดออกไป
อันนี้เดี๋ยวผู้เสียหายคงต้องตรวจสอบต่อนะ